คุณผู้ชมมาต่ออีกหนึ่งคดีสำคัญที่เราติดตามกันอยู่

ที่ก่อเหตุไปทำให้ภรรยาของตนเองเสียชีวิต
จากการที่มีการยื้อแย่งปืนกันนะฮะ
จริงแล้วเนี่ยนะฮะเหตุการณ์มันเกิดขึ้นไปแล้ว

อยากถามผู้กองบอยว่ามาทำแบบนี้กับลูกสาวของแม่ทำไม
คุณก็คือลูกเขยคุณคือพ่อของลูกนะฮะก็
แต่อยากถามประโยคนั้นแหละอย่างที่บอกคุณผู้ชมไปนะฮะ
เมื่อวานเนี่ยตำรวจสนราชพร้าวคุมตัว
ร้อยตำรวจเอกทรงกรดบุญส่งหรือว่าผู้กองบอย
รองสารวัสสืบสวนสอนอวังทองหลางไปขออำนาจศาลฝากขังที่ศาลอาญารัชดาพิเศษ
เมื่อวานเนี่ย ก็เนี่ยเดินทางไปใส่หมวกใส่แมสปิดบังใบหน้านักข่าวก็ลุมถ่ายภาพเต็มไปหมด
ต้องการจะถามความรู้สึกนะศาลได้อนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราว
เนื่องจากว่าผู้กองบอยไม่มีพฤติการหลบหนีนะก็อยู่ในจุดเกิดเหตุนะฮะแล้วก็ไปหาตำรวจเองด้วย
นะฮะก้มหน้าก้มตาสีหน้าก็ค่อนข้างจะเครียดเหมือนกัน
นักข่าวพยายามถามเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น
ผู้กองบอยก็ตอบสั้นผมเสียใจ
ผมเสียใจมากพูดแค่นี้แล้วก็เดินออกไปครับ
ส่วนครอบครัวของผู้กองบอยหรือว่าผู้กองทรงกฎเองนะฮะ
จะเดินทางมาจากจังหวัดนครศรีธรรมราชยอมรับช็อกมาก
พ่อแม่ช็อกมากกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่คิดว่าบอยจะทำแบบนี้กับนุ่มนิ่ม
หรือว่าปูนิ่มเพราะว่านุ่มนิ่มก็คือสะพ้ายของบ้านนี้ใช่ไหม
เขาผูกพันกันเขาก็รักกันเป็นลูกสะพ้ายกันไปเขาก็เสียใจแล้วเครียดกับสิ่งที่เกิดขึ้น
หลังจากเสร็จเรื่องของประกันตัวของผู้กองบอยเนี่ยครอบครัวเนี่ย
ก็จะเดินทางไปงานศพนุ่มนิ่มที่กรสินด้วยนะเพราะว่าต้องการจะไปร่วมงานศพลูกสะพ้ายนะครับ
ทีนี้แม่ของนุ่มนิ่มคือคุณทองใสบอกว่าหลังจากทราบเรื่องว่าผู้กองบอยถูกดำเนินคดีนะฮะ
เรื่องของฆ่าคนตายเนี่ยนะก็ก็สบายใจมากขึ้นแล้วก็ยินดีนะ
ถ้าตัวผู้กองบอยหรือว่าครอบครัวของผู้กองบอยจะไปร่วมงานศพพร้อมโอโหสิกรรมให้
แต่มีหนึ่งคำถามที่อยากถามผู้กองบอยแม่ของนุ่มนิ่มอยากถามผู้กองบอยว่าทำแบบนี้กับลูกสาวของแม่ทำไม